ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ
คว้าปริญญาโทมาได้สำเร็จแล้วนะคะ

ก็คือเธอตั้งเป้าไว้ว่าสองปีเนี่ยนะคะ

แม้ว่างานจะเยอะขนาดไหนค่ะ
ก็บากบั่นปั้นงานส่งอาจารย์
คว้าปริญญาโทได้สำเร็จสมหวังค่ะ

หากมีเวลาน้องใหม่ก็

บอกว่าก็อยากจะเรียนต่อปริญญาเอกด้วย

ต้องดูเรื่องของคิวงานต่างค่ะ

เพราะว่าหลังจากที่ถูกเลื่อนมา

มีงานหลายอย่างที่ยังค้างอยู่นั่นเอง

โพสต์ขอความร่วมมือแฟนคลับค่ะ

ในวันที่เธอรับปริญญาก็คือเมื่อเช้าที่ผ่าน

เพราะว่าหลายคนก็อยากจะไปร่วมแสดงความยินดีถูกกับน้องปัด

ไม่อยากให้แฟนคลับนะคะต้องมาเสี่ยงค่ะ
โดยถ้าหากใครจะส่งของขวัญ
ก็ให้ส่งไปที่ร้านกาแฟของเธอได้เลยนะคะ

หากสถานการณ์ดีขึ้นนะคะก็ค่อยมาเจอกันค่ะ

แต่ในโอกาสดีแบบนี้เนาะเออแบบพี่เต๋อเขาเนี่ย
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หลายคนก็แบบอุ๊ยรอลุ้น

ใส่เชิดขาวแล้วเหมือนนักศึกษาเหมือนกันนะพี่เต๋อ
เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากน้องใหม่กันค่ะ
ให้ของขวัญอะไรบ้างคะให้ตัวเองนะคะ

ถามอยู่ยังไม่ตอบเลยค่ะ

แต่เขาว่าไงบ้างคะแบบเออจบแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วดีใจด้วยนะแบบตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบสูงกว่าพี่อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็บอกอืมใช่ฉลาด ค่ะทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะ มีขิงพี่เต๋อไปด้วยใช่ไหมน้องปัดเออนะคะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นด็อกเตอร์ใหม่หรือเปล่า เนี่ยรอลุ้นอยู่นะ